ดูเรื่องนี้กันหน่อยไม่รู้ว่าเป็นแสงกระสือหรือเปล่าฮะเพราะว่าแสงเนี่ยที่เด็กเห็นคือหนูน้อยวัยเก้าขวบวิ่งออกมาเห็นนะฮะ เป็นแบบเขาบอกลูกเท่ามะพร้าวเลย มันลอยอยู่นี่ และถ่ายได้ด้วยอะแต่มันลอยแบบนิ่งๆนิ่งๆ นิ่ง ๆเออ วูบวาบ คค่ะ เหรอ อ๋อคุณ แล้วมันก็วูบ วาบ คือมัน เดี๋ยวมันก็ใช่ เดี๋ยวมันก็เห็นชัด แล้วเดี๋ยว มันก็จางไปอะ รับเออสักพักคนในบ้านนะบอกว่าหลานเห็นตรงไหนเห็นตรงไหน รีบวิ่งกันไปคุณ บางคนคว้ามีดไปด้วยบางคนคว้าหว เออ ค่ะ
ถ้าเป็นโจรหรืออะไรก็จะไปฟันแต่ทีนี้พอไปดูอ่ะมันไม่น่าจะใช่โจรค่ะมันเป็นแสงอะไรไม่รู้ไม่รู้ผีหรือเปล่าเออคุณเขาถกกันอยู่นะเอ้ยหิ่งห้อยหรือเปล่าแต่บอกเอ้ยหิ่งห้อยอะไรเนี่ยแสงมันใหญ่ขนาดเท่าลูกมะพร้าวแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะนี่เป็นแสงที่ถ่ายกันไว้ได้นะฮะชาวบ้านเชื่อว่าเป็นแส

ด้วยท่าทางตกใจกลัวว่าพบแสงไฟมันลอยอยู่บริเวณต้นกล้วยข้างกำแพงบ้านเขาเนี่ยตอนแรกไม่ได้คิดอะไรคิดว่าเป็นโจรหรือเปล่ามันส่องไฟฉายหรือเปล่าเขาเลยอะไรรู้ไหมคุณวิ่งคว้าคว้าหวายที่วางอยู่ตรงข้างประตูคว้าอะไรอีกฮะคว้าไม้กวาดคว้าอะไรต่างๆได้เนี่ยวิ่งออกไปนอกบ้านเลยตามหาว่าเอ๊ะมันคือขโมยหรือเปล่าค่ะปรากฏว่าเอ้าเป็นดวงไฟดวงใหญ่ทีนี้ครับวิ่งไปดูวิ่งไปดูสักพักหนึ่งดวงนี้มันหายไปนายเก่งยังบอกว่าคืนที่ลูกสาว
วันนั้นได้นำไข่เน่าหลายฟองอ่าใส่ถุงแล้วมาโยนทิ้งไว้หลังบ้านค่ะหรือว่าอาจจะเป็นดวงตาของสัตว์ที่มาหากินไอ้พวกของเน่าของเสียอะไรหรือเปล่าถามลูกสาวบอกว่ามีแต่ดวงไฟมันลอยไปมาค่ะพ่อค่ะไม่มีมันลอยลงมาข้างล่างตรงพื้นเลยค่ะนะครับทีนี้ก็เลยงงกันอยู่ว่ามันเป็นดวงไฟอะไรกันแน่เขาก
เห็นไหมเห็นเหมือนกันเห็นดวงไฟลอยออกไปทางหลังบ้าน

ก็น้องสาวเดินออกมา
เห็นเป็นไฟสีแดงวาบวาบ

แล้วก็เดินเข้าไปในบ้าน
ตกใจเลยเดินเข้าไปในบ้าน
ก่อนจะเดินเข้าไปเนี่ยเห็นไฟสีแดงเนี่ย

แล้วก็แบบเดินเข้าไปบอกผมแค่นั้นแหละ

ตอนนั้นก็ประมาณสองสาม
ทุ่มสองตอนที่
สองทุ่มสองทุ่ม สองทุ่ม

ส่วนคุณยายของน้องแก้มยุ้ยและน้องพีคบอกว่าแบบนี้
เมื่อหลายปีก่อนนะยายก็เจอ
ครั้งนั้นมันพยายามพุ่งเข้ามาจะทำร้ายยายด้วย
เห็นเป็นตัวเลยตัวไม่เห็น

ไฟแว๊บลอยมาข้างบ้าน
ใกล้กับร้านที่พบนี่แหละฮะ
ใกล้กับไอ้ที่พบใหม่จุดเดียวกันนี่แหละ

ส่วนชาวบ้านเองนะก็ยังสงสัยว่าแสงที่เด็กเห็นเป็นแสงอะไรกันแน่
รวมถึงแสงที่ถ่ายได้เป็นแสงอะไรกันแน่
นักวิชาการสาขาเคมีอินซีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสต

เพราะอาจารย์ออสแกบอกแบบนี้

เรื่องวิทยาศาสตร์เดี๋ยวแกอธิบายนะครับ
ดวงไฟประหลาดที่เห็นมาแบบนี้ค่อนข้างบ่อย
ส่วนใหญ่ก็จะตัดสินว่าเป็นผีกระสือผีโพงบ้างแหละ
แต่ถ้ามองด้วยเหตุและผลอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ จะเป็นหิ่งห้อยได้ไหมหรือว่ามันใหญ่ไป จะเป็นเครื่องบินได้ไหมเอ๊ะหรือว่ายังไง เป็นภาพลวงตาหรืออาจจะเป็นสถานี
ตรวจอากาศที่ส่งโคมไฟขึ้นไปก็ได้เพื่อเก็บข้อมูลทางด้านพยากรณ์อากาศนะฮะเขาจะติดไฟห้อยไว้แบบนี้หรืออาจจะเป็นโดรนก็ได้ที่มีไฟกระพริบแบบนี้เช่นกัน
ดวงไฟประหลาดนะครับ ซึ่งเราเห็นมาค่อนข้างบ่อยนะครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะตัดสินไปทางผีกระสือนะครับผีโพรงหรืออะไรพวกนี้นะครับ
แต่ถ้าเรามองด้วยเหตุและผลอย่างอื่นมันเป็นอะไรได้บ้างนะครับ
มันเป็นหิ่งห้อยได้ไหมหรือว่ามันเล็กมันเล็กเกินไปนะฮะที่จะเป็นหิ่งห้อย
มันก็เป็นอย่างอื่นได้นะครับเช่นเครื่องบินเวลาอยู่ไกลเวลาเขามีไฟกระพริบ
เราก็มองได้เพราะมันเป็นภาพลวงตานะครับ
หรือเขาเรียกอะไร เขาเรียกสถานีตรวจอากาศ
เขาจะส่งโคมไฟขึ้นไปเพื่อ เก็บข้อมูลทางด้าน การพยากรอากาศเนี่ย
เขาก็จะติดห้อยไอ้ตัวไฟนี้นี้ด้วยนะครับ
หรือเป็นโดรนได้ไหมนะครับ อ่าโดรนก็มีไฟกระพริบได้เช่นกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังไม่สรุปว่าเป็นผีโพรงเป็นกระสือนะฮะมันเป็นอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ
ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าต้องใช้ วิจารณญาณนะครับ
นั่นแหละครับ ของบางอย่าง พิสูจน์ ไม่ได้ได้แต่ ตั้งข้อสันนิษฐานเอาไว้ครับก็เป็นเคสดวงไฟประหลาดนะครับซึ่งเราเห็น